พี่แจ๊กรีนตอนแรกก็จะแบบคว้าตัวมาสัมภาษณ์อัปเดต

มันเป็นยังไงไปดูหน่อยค่ะ
เมื่อกี้พี่แจ๊คถามว่าเหงาหรือเปล่า อ๋อเหงา ยังไง

เมื่อกี้ที่พี่แจ๊คถามว่าเหงาหรือเปล่าจริงหนูเหงา

สัมภาษณ์ก็เหงาคนตอบก็เหงาแหละเหงาทั้งคู่เธอสองคน
ใช่ค่ะนะคะเรียกว่าโอโอโอโอกันทั้งคู่เลยนะคะ
อันนี้เราเข้าใจนะน้องเต้ยจ๋านะคะเขาเพิ่งโสดมาได้สามเดือนกว่าแล้วนะคะ
มันต้องมีเหงากันบ้างแต่น้องเต้ยก็บอกกับเรานะคะว่าไม่เป็นไรค่ะพี่
เราสองคนจะเข้มแข็งได้มากกว่าเดิมนี่

แล้วน้องเต้ยเชื่อนะคะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงของชีวิตเนี่ยค่ะ

สาม แล้วกำลังมีผลงานใหม่กับช่องใหม่ด้วย
รวมไปถึงเรื่องหัวใจนะคะนางก็บอกว่าเอาจริงพี่
หนูก็งงเหมือนกันว่าอยู่ดูอยู่ดู
อยู่ดี อยู่ดีมาทำให้รักทำไม
แต่คราวนี้อยู่ดีก็เลิกรากันไปกับหนุ่มเจโตค่ะ
แต่เต้ยก็ฝากขอบคุณแฟนทุกคนนะคะว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
เดี๋ยวเธอจะรีบกลับมาสดใสแล้วก็ลุยงานใหม่ค่ะ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือโครงการเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
ที่เต้ยทำกับหนุ่มอเล็กซ์เรนเดลอยู่แล้วค่ะ
ส่วนที่แฟนถามว่าเอ้ามาตาระดาสองจะมีไหมนะคะ
งานนี้มีคำตอบแล้วค่ะไปฟังเสียงสาวเต้ยคนขี้เหงาหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะก็จะเป็นทอล์กที่แบบว่ามันมันใหม่มากสำหรับเต้ย
แล้วก็ได้ขึ้นไปพูดเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วย
ก็เป็นเรื่องที่แบบตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมาก
จะมีแบบว่ามาตามภาคสองไหมเอ่ยอะไรอย่างนี้
อันนี้ต้องไปถามต้องไปถามพี่จ๋าเลยค่ะ
แต่ก็ลุ้นค่ะลุ้นเหมือนกันอยากให้มี

ตอนนี้ก็มีแบบพูดคุยหรือว่าอะไรอย่างนี้อยู่ค่ะ
แต่ยังไม่ได้มีแบบอะไรไม่เหงา เต้ยไม่เหงาค่ะเต้ยมีเพื่อนเยอะค่ะ Happy ค่ะอ่าไม่เหงาแต่หลังไม่เหงา เออเห็นใจ ค่ะค่ะ
นะ อืมเออไม่เป็นไรนะเต้ยถ้าเต้ยเหงาเดี๋ยวชวนไปวิ่งดีกว่าไปออก กำลังกายดีกว่า เพราะกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ ห้าให้ห้าให้ เอ อนิดนึงละกันปลุกใจกันขึ้นมาค่ะคุณ ผู้ชมใครนอนอยู่นี่ลุกขึ้นมาเลยนะมาออกกำลังกายดีกว่า ค่ะ โอ้ ไปฟิต หน่อย แก ก็ห้า ให้ เ ออ ค่ะ